คุณผู้ชมเตือนภัยกันแล้วกันค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้นะเราอ่านข่าวบ่อยคุณผู้ชม
มีเซลล์มาถึงที่ร้านขายของชำส่วนใหญ่ต่างจังหวัดจะโดน
แล้วบอกว่าเนี่ยฉันมีของนะราคามันถูกกว่าของท้องตลาดอีก
ถ้าเกิดว่าซื้อจากฉันเนี่ยจะแถมตู้แช่ให้ด้วยเนี่ย
แล้วคนที่เขาเปิดร้านขายของชำใหม่เขาไม่รู้ราคา
คือพอดูว่ามันถูกกว่าท้องตลาดก็สนใจจ่ายตังค์ไป
สุดท้ายนะของก็ไม่มีคุณภาพไม่ตรงตามที่คุย

ก็หลอกแบบนี้อีกบอกว่าโอ้สั่งมากลงของมากยิ่งได้ส่วนลดมาก
แต่สุดท้ายของที่มาลงเนี่ยโอ้โหมันไม่ดีไม่ใช่ของดี
ใช่ค่ะนี่คือมีอะไรมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
รถที่ฝั่งคนร้ายเนี่ยเขามากันมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพเขามากันสี่คนค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มาถึงที่ร้านขายของชำอยู่ที่บ้าน
แยกบ้านกุดตุ้มที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ ทีเนี้ยนักข่าวของเรานะ ไปเจอกับฝั่งผู้เสียหาย เพิ่งเปิดเป็นเป็นแม่ค้าป้ายแดงอะเพิ่ง
ร้านขายของชำแบบนี้เจอคุณสกุลตาชูแสงค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
มีเซลล์มาเสนอขายสินค้าขับกระบะมา
พอเข้ามาถึงที่ร้านนะนะก็บอกว่าเนี่ยมีของเนี่ย
มาเสนอขายราคามันถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะ
ตอนเข้ามาพูดดีพูดดีนะหวานล้อมเก่งนะ

คือเขามากันสี่คนแต่ละคนเนี่ยโอ้โหปากเป็นเอกมากค่ะ
คือมีวาทะสินในการพูดชวนเชื่อซะเหลือเกิน
แล้วทีนี้มีการถามคุณสกุลตาด้วยนะ

พี่ซื้อมาจากเท่าไหร่พี่ซื้อมาเท่าไหร่
คุณสกุลตาก็เพิ่งเปิดร้านใหม่จำไม่ค่อยได้
เอาก็บอกราคาไปทีนี้พอเซลล์เขาเอาราคาของเขาเนี่ย
ของของเขามาให้ดูเนี่ยมันถูกกว่าท้องตลาดแบบ สามสิบสี่สิบ บาท
คือเขาเคลมเลยล่ะบอกว่าพี่พี่ซื้อมาเท่านี้ใช่ไหม
นี่ของผมเนี่ยลดลงไปอีกสี่สิบบาท

มันคือกำไรที่เขาจะได้ไงถูกไหม
ที่ซื้อมาร้อยเนี่ยผมขายพี่หกสิบเอง

ก็เลยตัดสินใจจะซื้อกับเขา
แล้วเซลล์บอกว่าเอางี้ละกันพี่วางเงินก้อนเดียวเลยนะ
ขายยาวเลยวางเงินมาสามหมื่นหก
เดี๋ยวจะมีตู้แช่ให้ด้วยแล้วมีชั้นวางของแถมให้ด้วย
ทีนี้ตัวพี่สกุลตาเขาบอกว่าอุ๊ยตังค์ไม่พอมีตังค์อยู่สองหมื่นนิดเอง
สองหมื่นสี่ร้อย อะเซลล์บอกอะไม่เป็นไรพี่อันเนี้ยพี่ถือว่าพิเศษเลยนะ
ให้พี่คนเดียวจ่ายมาเท่านี้ก่อน สองหมื่นสี่ร้อย ก็ได้
แล้วเดี๋ยวไอ้เงินส่วนที่เหลือเนี่ยนะเดี๋ยวมาเก็บตังค์อีกทีนึง
วันนี้วันนี้คือสิบเจ็ดพฤศจิกาค่ะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นก็ชวนคุยอีกหลายเรื่อง
ตัวคุณสกุลตาเองเขาอยากดูสินค้าแต่เซลล์ก็เหมือนกับบ่ายเบี่ยงค่ะ
ทีนี้พอจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วเซลล์สี่คนก็ขึ้นรถกระบะสีขาวกลับไป
แต่เซลล์พยายามแบบไม่ให้พี่สกุตาดูของในกล่อง

ใช่แล้วทีนี้พอหลังจากที่เขาไปแล้วเนี่ยนะพี่สกุลตาเปิดรังเปิดกล่องดู
ไหนบอกว่าถูกกว่าท้องตลาดบางชิ้นมันแพงกว่าท้องตลาดอีกนะ
แล้วก็บางอันมันไม่ตรงปกไม่ตรงตามที่สั่งไปนะครับ
พี่มีเงินสดเท่าใดบัดนี้พี่บัดมีเงินอยู่ประมาณสองหมื่นค่ะ
สองหมื่นสี่พันเออสองหมื่นสี่ร้อยค่ะ
พี่ได้จ่ายให้มันไปสองหมื่นสี่ร้อยค่ะแล้วมันก็บอกให้พี่เช็คของ
มันพยายามวางของให้ยาวเหมือนดูดูของหลายใส่ใส่หลังใส่หลัง
ก็คือรังใหญ่แต่ว่าเป็นของในรังมีอันละสองอันสามอันอย่างนี้ค่ะ
ที่นี่พี่ก็ไม่ได้นั่นเนาะพี่ก็ไว้ใจเนาะ
ที่พอเขาไปพี่ก็เลยเอกใจพี่ก็เลยเทของออกมาเบิ้ง
พี่ก็เลยมาเช็คในบินนะคะในบินนั้นที่เขาเป็นรายการบิน
สบู่พัน พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ๊ะสบู่อีหยังพี่ก็เลยมาเช็คเบิ้ง
พอพี่มาเช็คเบิ้งสบู่หน่อยค่ะ อะสบู่อันเนี้ยค่ะตั้งแต่ค่ะ แพ็ค ครับ
ละพันห้าสิบบาท ครับ ค่ะเนี่ยค่ะ สบู่แพ็คละพันห้าสิบบาท
พี่ก็เลยเอกใจว่าพี่โดนหลอกแล้วอะค่ะ โอ้โหคุณสบู่อะไรแพ็คละพัน
สบู่เอียงพันห้าสิบบาท แล้วก็ไอ้รังใหญ่เนี่ย
กลายเป็นแบบโอ้โหใหญ่แต่รังอะ ข้างในไม่มี อะไรเลยมีของ ข้างใน
ชิ้นสองชิ้นแบบนี้เออสบู่เมื่อกี้สบู่ทองคำหรือเปล่าคุณ
โอ้โหคงไม่ใช่หรอกฮะหลอกชาวบ้านได้ลงคอนะ
ใช่แล้วทีนี้พอพี่สกุลตาเขารู้ปั๊บนะรีบโทรหาเซลล์เลย
ปรากฏว่าโทรไปเนี่ยติดต่อไม่ได้ค่ะทีนี้โดนหลอกแล้ว
พี่เขาก็เลยเอาหลักฐานต่างๆเนี่ยแจ้งความพนักงานสอบสวนที่สภ.ลาดใหญ่ที่ชัยภูมินะ
ให้ตำรวจช่วยหน่อยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อย
เอาจริงข่าวลักษณะนี้ชาวบ้านที่ชายภูมิก็เคยเจอมาไอ้กระบะขาวอย่างนี้
นี่ฉันเห็นข่าวมาตั้งแต่สามสี่ปีที่แล้วก็มาก่อเหตุลักษณะอย่างนี้เหมือนกันนะ
คือมิจฉาชีพมาแบบนี้บ่อยนะฮะฝากพ่อค้าแม่ค้าเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ